ต่อมาเรามาอนุโมทนาบุญไปพร้อมกัน
สำหรับสำหรับสิบเอ็ดสมเนรและอีกหนึ่งพระภิกษุสงฆ์นะคะ
กับพิธีบรรพชาอุปสมบทสิบสองคน
ในทีมสมาชิกหมูป่าอาคาเดมี่
จัดขึ้นที่วัดพระธาตุดอยตุงที่จังหวัดเชียงราย
สำหรับงานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
มีหมอภาคพร้อมด้วยภรรยาของจ่าแซม
และประชาชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
หมอภาคกับภรรยาของจ่าแซม

แล้วก็น้องสมาชิกทีมหมูป่าทั้งสิบสองคน
บอกว่าจ่าแซมเกาะชายผ้าเหลืองเรานะ

พิธีเริ่มขึ้นตั้งแต่แปดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะคะ
มีขบวนแห่นาคตามประเพณีล้านนา

เสลี่ยงหามขันดอกหมากสุ่มหมากเมง
ตามมาด้วยนายประจนปรัชกุล

ซึ่งท่านผู้ว่าเป็นผู้ถือเป็นผู้ปกครองถือผ่าน

จากนั้นตามมาด้วยขบวนทูบเทียนแพร่

ประกอบด้วยด้ายเข็มมีดโกนที่กรองน้ำนะคะ

ก็คือเป็นรูปหมูป่าเตะฟุตบอลตลปัด

ที่เข้าบรรพชาและอุปสมบทนะคะ
สุดท้ายเป็นขบวนของนาคทั้งสิบสองคน

มีประชาชนเข้าร่วมในพิธีจำนวนมากรวมทั้งพันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุนหรือว่าหมอภาค
และนางวีรพรวรีพรกุนันพันรยาของจ่าแซม
ซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาร่วมในพิธีครั้งนี้ด้วย
อนุโมทนาบุญและภรรยาของจ่าแซมเอง
ก็ได้เป็นหนึ่งในตัวแทนมอบผ้าไตรให้หน้า
ก่อนที่จะเข้าไปบรรพชาอุปสมบทในพระอุโบสถวัดพระธาตุดอยตุงค่ะ
จากนั้นเวลา สิบเอ็ด นาฬิกานะคะมีพิธีบรรพชาสามเณร สิบเอ็ด รูป
และอุปสมบทพระหนึ่งรูปเสร็จสิ้นในช่วงนี้
โดยมีพระพุทธิวงศ์วิวัฒน์เจ้าคณะอำเภอแม่สาย
และเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยตุงเป็นพระอุปชา
และได้รับเมตตาจากครูบาแสงล่าธรรมสิริเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสายเมือง
จังหวัดท่าขี้เหล็กอำเภอเมียนมาร์เดินทางเข้ามาร่วมพิธีด้วย
พระเอกพลจันทวงศ์ได้รับฉายาว่าพระวิสารโทภิกขุมีความหมายว่าผู้ปราดเปรื่องแกล้วกล้า
ที่ทุกคนจะร่วมกันใส่บาทพระและสามเณรใหม่
ซึ่งตลอดการประกอบพิธีมีฝนตกโปรยปลายลงมาเป็นระยะสลับกับหนักนะคะ
อากาศค่อนข้างหนาวเย็นอุณหภูมิที่วัดพระธาตุดอยตุง
ช่วงที่มีงานประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส และมีหมอกหนาเกิดขึ้นรอบพระธาตุด้วย
จากนั้นมีการโปรยทานค่ะซึ่งเหรียญโปรยทานที่เอามาโปรยทาน
เป็นเหรียญจากประชาชนที่ส่งมาจากทั่วทุกสารทิศมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วย
สำหรับสามเณรและพระเอกจะจำวัดที่วัดพระธาตุดอยตุงหนึ่งเดือนนะคะ
โดยวันรุ่งขึ้นจะกลับไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระธาตุดอยวาวเป็นเวลาเก้าวัน
จากนั้นเช้าวันที่สี่สิงหาคมลาศิกขากลับไปเรียนหนังสือ
แต่พระเอกพลจะบวชหนึ่งพันศาแต่ว่ายังไม่มีกำหนดลาศิกขาคืออย่างน้อยอะค่ะ
เดือนหนึ่งพันศาก่อนสำหรับพระเอกนะคะ